ขึ้นเหนือไปเจียงใหม่ก็เจ้า
พาไปหาของอร่อยทานนะคุณผู้ชม
บาทเอาอยู่ค่ะเชื่อ ดิฉันครับ

มีกาแฟร้อนมีไข่ลวก

ไปที่ร้านของคุณป้าท่านนี้
ชื่อว่าสภากาแฟปั้นเล็ก

ยังดูแข็งแรงคล่องแคล่วอยู่เลยอะ

คุณป้าเล็กอายุเจ็ดสิบปีค่ะ

ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นสาว

ตอนนี้ก็สาวอยู่นะฮะ เออป้าบอกว่าขายแบบนี้มาสักประมาณห้าสิบปีแล้วนะคะ ผมไฮไลท์สีขาวด้วย
กาแฟชุดที่ขายเนี่ยชุดละยี่สิบเจ็ดบาทอยู่ท้องค่ะ
เพราะชาวบ้านที่เขาไปทานเขาก็บอกว่าโหอิ่มเลยอะนะฮะ
บาทประกอบด้วยกาแฟร้อนหนึ่งแก้วราคาสิบห้าบาท

ขนมปังปิ้งทาเนยราดนมข้นแผ่นละหกบาทนะคะ
แล้วมีซอสถั่วเหลืองเกลือและพริกไทยไว้บริการกับไข่ลวกด้วย
แถมน้ำชาร้อนอีกหนึ่งถ้วยจ้าคุณเห็นไหมเป็นเซตเซตละ

ถูกอกถูกใจชาวเจียงใหม่นะเจ้า
แล้วคนที่ไปเที่ยวเขาก็ถูกใจจะบอกว่าร้านนี้ฉันเคยไปทาน
เมื่อปีที่แล้วจริงจริงค่ะ
นี่เห็นไหมจะบอกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติก็มีคุณ
ตรงตลาดประตูเชียงใหม่ใช่นะเห็นไหม
ลูกสาวป้าเล็กมาช่วยทุกวันแบบนี้แหละค่ะ
ช่วงนี้ใครที่เป็นคอการเมือง
พูดถึงเรื่องของการเมืองระดับชาติการเมืองท้องถิ่น
ที่จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นกัน

ใช่บางคนก็พูดถึงเรื่องของความสวยความงาม
อันนี้ส่วนตัวแล้ว อันนี้ฉันพูดเอง
ป้าเล็กยังบอกอีกนะคะว่ามาตั้งร้านตั้งแต่ตีห้า
แล้วจะเริ่มเก็บร้านเนี่ยก็คือสักประมาณเก้าโมงโหกี่ชั่วโมงเองอะ
ช่วงเช้า เออสามชั่วโมงหมดแล้วอะนะคะ
ลูกสาวมาช่วยทาขนมปังขนมปังปิ้งทาเนยนะคะ
พูดแบบนี้แล้วคุณผู้ชมหลายคนช่วงนี้จะขึ้นเหนือเพราะอากาศหนาวนะคะ
ไปได้นะคะหน้าตลาดประตูเชียงใหม่นะคะ
ไปทานได้สภากาแฟป้าเล็กจ้า
ตรงนี้ตรงกลางคืนก็จะเป็นตลาดในถนนคนเดินนะ ใช่
วันก็จะเป็นร้านขายกับข้าว แล้วกลางคืนเนี่ยก๋วยจั๊บอร่อยตรงนี้
มีก๋วยจับขาย ไข่ลวกสองฟองนะพริกไทยเยอะๆหน่อย
แล้วก็ซอสนะแล้วก็ตามด้วยกาแฟโบราณเข้ม
แล้ว ก็ล้างปากด้วย น้ำชาแก่ๆ ขนมปังปิ้ง เออ หิวเหรอพี่เบิร์ดดูออก เออ ไปเลยไหม
ยั่วคุณผู้ชมไปอย่างนั้นแหละ